เมื่อสิบแปดปีก่อนมีเหตุคนร้ายใช้มีดจี้เด็กชายวัยเก้าขวบเป็นตัวประกัน
ขณะที่กำลังจะเข้าโรงเรียนแถวลาดพร้าวนะคะ
ตำรวจก็ให้การช่วยเหลือเจรจาเกลี้ยกล่อมชาร์จตัวคนร้ายได้สำเร็จค่ะ
ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เกิดเหตุระทึกชายเมายาคลุ้มคลั่งใช้อาวุธมีดปลายแหลมจี้น้องไอซ์วัยเก้าขวบ
นักเรียนชั้นป สี่ เป็นตัวประกัน หน้าตลาดสตรีวิทยา สอง ถนนนาคนิวาสย่านลาดพร้าว
ตำรวจระดมกำลังมุ่งหน้ามายังจุดเกิดเหตุทั้งสน.โชคชัยกองบังคับการตำรวจนครบาลสี่
และชุดปฏิบัติการพิเศษอรินทราชสองหกก่อนสืบทราบว่าผู้ก่อเหตุคือวันทองโทคะชาวหนองบัวลำพู
คมมีดสัมผัสอยู่ที่ลำคอของเด็กชายแต่ยังไม่บาดลึกเข้าไปในผิวหนัง
สถานการณ์ไม่น่าวางใจตำรวจต้องวางแผนอย่างรัดกุมอีกทั้งที่เอวคนร้ายยังมีมีดอิโต้เหน็บอยู่อีกหนึ่งด้าม
การเจรจาเกลี้ยกล่อมเหมือนไม่เป็นผลยิ่งเวลาผ่านไปยิ่งกดดันไทยมุงเริ่มมากขึ้นกว่าครึ่งพัน
น้องไอซ์ไม่มีอาการตื่นตระหนกเขายังคงควบคุมอาการได้ดี
นาฬิกาสามสิบนาทีวันทองร้องขอรถกระบะให้ไปส่งที่สถานีขนส่งหมอชิดเพื่อกลับบ้าน
ตำรวจยอมตกลงจะจัดรถให้เพื่อยื้อเวลาระหว่างนั้นตำรวจแบ่งกำลังเป็นสองชุด
ชุดแรกใช้ตำรวจนอกเครื่องแบบซุ่มอยู่ด้านหน้าคนร้ายเตรียมเข้าชาร์จ
ส่วนอีกชุดซุ่มอยู่ด้านหลังรอคำสั่งใช้กระสุนยางยิงใส่คนร้าย
กระทั่ง สิบเอ็ด นาฬิกาปฏิบัติการสยบไอ้คลั่งเริ่มขึ้น
เจ้าหน้าที่นำน้ำไปให้วันทองจังหวะที่น้องไอซ์กำลังจะเปิดขวดน้ำ
เจ้าหน้าที่ใช้ปืนลูกซองยาวบรรจุกระสุนยางยิงใส่
ทำให้คนร้ายชะงักมีดหลุดจากมือเจ้าหน้าที่จึงเข้าชาร์จเป็นผลสำเร็จ
เหล่าไทยมุงกรูเข้ารุมประชาทัณฑ์แต่ตำรวจนำตัววันทองออกมาได้ก่อน
ส่วนน้องไอซ์บาดเจ็บที่นิ้วชี้และนิ้วกลางมือซ้ายถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
น้องไอซ์ยอมรับแม้ไม่แสดงอาการแต่ขณะนั้นตกใจมาก
ดิ้นรนไม่ได้เนื่องจากคนร้ายใช้มีดจี้คอลากไปมาบนถนน
เมื่อขอร้องให้ปล่อยตัวก็ได้รับคำตอบให้อยู่นิ่ง
แต่นาทีที่เขาเห็นตำรวจก็มั่นใจว่าปลอดภัยแน่นอน
วันทองถูกควบคุมตัวไปที่สน.โชคชัยเขาให้การว่าเข้ามาทำงานก่อสร้างที่กรุงเทพหนึ่งเดือน
วันเกิดเหตุอยากกลับบ้านแต่ไม่มีเงินเพราะซื้อเหล้ากินจนหมด
จึงเกิดอารมณ์ชั่ววูบจี้เด็กเป็นตัวประกันหวังเรียกร้องความสนใจ
พร้อมยอมรับเคยติดยาบ้าและเคยรักษาอาการป่วยทางจิตเวช
เขาถูกแจ้งสามข้อหาก่อนนำตัวส่งดำเนินคดี
แม้วันเวลาผ่านไปเหยื่อตัวน้อยในวันนั้นน่าจะจำเหตุการณ์ได้ดี
ความเข้มแข็งของเขาเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ปฏิบัติการจับกุมคนร้ายประสบผลสำเร็จ